สถานการณ์โควิดเนี่ยได้รับผลกระทบกันเยอะจริงนะทั้งวงการแหละเอาจริง
รวมไปถึงคู่รักคู่นี้ด้วยคุณผู้ชมค่ะโรคเลื่อนเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะคะ
สำหรับพี่จิ๊บวัสสุนั่นเองค่ะกับงานแต่งที่ยังไม่ได้แต่งสักทีนั่นเองนะ
ขอแต่งงานกันไปตั้งสองปีแล้วค่ะนับนิ้วนับไปนับมา
ตกลงจะได้แต่งไหมมาเจอโควิดรอบสองอีกค่ะเมื่อวานนี้เจอพี่จิ๊บวสุในงานบวงสรวงซีรีส์เรื่องหนึ่งนะ
เจาะไมค์ถามหน่อยพี่เอายังไงดีงานแต่งตกลงจะแต่งต่อไหมคะ
จิ๊บก็บอกว่าปีหกสี่นี่แหละยืนยันการันตี
มันเหลืออีกตั้ง สิบเอ็ด เดือนปี หกสี่ เรายังมีเวลา ยาวอยู่ยาว
แต่งแน่เพราะว่าปล่อยเวลาล่วงเลยมานานหลายปีแล้วค่ะแล้วอีกอย่างเนี่ยพี่จิ๊บเองก็พร้อมมากแล้วก็พร้อมมานานแล้วด้วย
ซึ่งพี่จิ๊บเองเนี่ยยังไม่ยอมเฉลยนะว่าเลิกดีที่จะจัดงานแต่งงานเนี่ยจะตรงกับวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร
แบ่งเป็นหลายวันหน่อยเพื่อเฉลี่ยจำนวนคนไม่ให้มารวมกันเยอะในวันเดียวในงานเดียวนะฮะ
แล้วก็ส่วนที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นว่าเสียเงินค่ามาจำการจัดงานไปเป็นแสนแล้วก็เข้าใจดีแหละว่าก็ต้องเป็นไปตามกฎแล้วก็ข้อตกลงของหน่วยงานที่เขาออกมาแจ้งแบบนี้นะคะไปฟังพี่จิ๊บหน่อยตกลงเลื่อนไม่เลื่อนพี่
ผมก็คุยกับคุณจ๋าว่า ขอขอไปต่อเถอะไม่รอแล้วนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็ ยังไม่เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์สักทีนะครับตั้งใจไว้ว่า จะไม่ได้จัดครั้งเดียว แน่ๆนะครับน่าจะไม่นาน ครับน่าจะไม่นานหลังจากนี้ครับ
อย่างที่คุณจ้าจ๋ากับผมพูดเสมอนะครับว่าอยู่ในสองสองสอเสือคือหนึ่งต้องมีความสุขสองที่สบายใจ
ไม่งั้นจัดไปก็เป็นกังวลกันไปอีกพี่แจ๊คเนาะเอามีความสุขแล้วก็สบายใจหนูเพิ่มให้อีกอย่างหนึ่งปอปลาปลอดภัยพี่ ใช่เพราะว่าจริงๆไม่ใช่แค่วงการ
เพื่อนพ้องเราจะแต่งงานปีนี้กันหลายคู่นะแต่ท้ายที่สุดต้องเลื่อนไปก่อนแหละ ใช่